เอามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่นครับเป็นคดีรักขโมยฮะ
แต่ว่าได้ยินข่าวนี้แล้วต้องบอกว่าโอ้โหน่าตกใจมาก
เพราะว่าคนก่อเหตุที่เป็นหัวขโมยเนี่ยคือเด็กชายวัยสิบขวบ
ส่วนคนสั่งการคือเด็กอายุสิบห้าขวบค่ะ
โอ้โหแล้วขโมยเนี่ยหลายครั้งหลายหนนะครับ
แต่ว่าหนล่าสุดเนี่ยเจ้าทุกข์เนี่ยที่เขาโดนไปเนี่ยถูกบุกขึ้นบ้าน
เอาเงินสดไปเก้าหมื่นบาทนะครับ
เขาก็โพสต์ข้อความเอาไว้หลังจากที่มีชาวเน็ตเข้ามาเล่าเรื่องราว
ของเด็กชายอายุสิบขวบเป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์นะครับ
ขโมยทรัพย์สินบ้านสามหลังด้วยกันนะครับ
ที่พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ก็ตระเวนลักในหมู่บ้านแล้วมีบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ที่เขาถูกขโมยไปเนี่ยเป็นเงินสดกว่าเก้าหมื่นบาทนะฮะ
แล้วก็จับตัวเด็กเอาไว้ได้นะครับซึ่งเด็กสารภาพว่าทำจริง
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการหน่อยเถอะ
เพราะว่าเด็กตัวแค่นี้เป็นหัวขโมยแล้วแล้วเข้าหลายบ้านด้วยนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ไปสอบถามรายละเอียดเรื่องคดีกับพันธมตเอกนรวัตรคำพิโล
ภูมิกับการสพเขาสวนกวางซึ่งท่านบอกว่าตำรวจได้รับแจ้งเหตุ
เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาว่ามีหัวขโมยเนี่ยเขา
ตระเวนลักทรัพย์ในหมู่บ้าน ที่บ้านทุ่งโพชัยหมู่เจ็ดตำบลโนนสมบูรณ์
อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับก็เลยติดตามว่า
หัวขโมยเป็นใครนะครับส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่พบว่ามีผู้เสียหายหลายราย
แล้วที่มาแจ้งความเอาไว้เนี่ยหนึ่งรายคือนางอุทัยพรมอุด
อายุห้าสิบหกปี ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้กับบ้านของเด็กชาย
วัยสิบขวบเลยนะ ที่เป็นคนก่อเหตุเป็นคนลักขโมยเนี่ยก็ไปติดตาม
สืบทราบจนรู้ว่าเอ้าคนขโมยก็คือเด็กผู้ชายคนนี้นี่แหละ
เรียกมาสอบปากคำเด็กยอมรับครับว่าลงมือก่อเหตุจริงโดยบอกว่า
เข้าไปก่อเหตุเพียงคนเดียวนะลงมือเพียงลำพังตามคำสั่งของเพื่อน
ที่อายุสิบห้าปี โดยครั้งล่าสุดที่เข้าไปเนี่ยแล้วได้เงินมานะครับ
บาทก็เอาไปให้เพื่อนรุ่นพี่อายุสิบห้าปีนะครับซึ่งเขาแบ่งเงินมาให้
สามหมื่น ส่วนที่เหลือ เพื่อนรุ่นพี่อายุสิบห้าปีที่เป็นญาติญาติกันด้วยเนี่ย
เอาไปซื้อทองคำให้แฟนสาว เอาไปใช้เที่ยวเตรนะครับตำรวจก็แจ้ง
ข้อหารักทรัพย์เอาไว้นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวจะขยายผลต่อนะคือเด็กสิบห้าเนี่ย
ก็ตามจับได้ขยายผลตามจับได้แต่เดี๋ยวต้องขยายผลต่อว่ามีผู้ใหญ่
ที่คอยยุโยงส่งเสริมเด็กสองคนนี้ด้วยหรือไม่
เป็นเหตุที่เกิดขึ้นจริงนะครับจากนั้นเนี่ยเราได้ทำการสืบสวนสอบสวนนะครับ
ก็ทราบว่าเป็น เยาวชนที่กระทำความผิดนะครับเราท่านหนึ่งนะครับ
เราก็ได้ให้ผู้ปกครองนะครับเชิญตัว เยาวชน คนนี้มาที่โรงพักนะครับ
จากนั้นก็ได้ นำตัวไปที่สำนักงานอัยการนะครับ ให้ เข้าสู่กระบวนการของการ สอบสวนนะครับ
ก็ได้ ได้ความว่าเด็กก็ยอมรับนะครับว่าได้กระทำความผิดจริง นะครับ
จากนั้นเนี่ยเราก็ได้ ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหานะครับจากนั้นก็ได้นำตัวนำส่งสถานพินิจ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสืบสวนอยู่นะครับ
แล้วชีวิตของเด็กชายคนนี้นะอยู่กับตากับยายซึ่งก็แก่มากแล้ว
มีพี่สาวคนหนึ่งพี่สาวเนี่ยเรียนอยู่ป๕เด็กคนนี้ไม่ได้เรียนหนังสือ
ไม่รู้ว่าไม่ยอมไปโรงเรียนหรือว่าตากับยายไม่ได้ส่งไปเรียน
ตากับยายเนี่ยพอรู้ข่าวนะมาบอกตำรวจเลยนะบอกว่าโอ้โหดีแล้วล่ะ
ช่วยเอาตัวหลานชายไปหน่อยช่วยเอาไปอบรมดูแลแทนให้หน่อย
เพราะตากับยายก็ไม่ไหวแล้วถึงขั้นที่ว่ายายเนี่ยอยากจะล่ามโซ่หลานเอาไว้เลยอะ
คือ ให้ไปโรงเรียนเนี่ยหลานไม่ไปนะยายบอกให้ไปโรงเรียนแต่หลานไม่ไปนะครับ
แล้วก็ไปเนี่ยไปคบเพื่อนรุ่นพี่แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้
ส่วนพ่อกับแม่ของหลานเนี่ยแยกทางกันหลายปีแล้ว
แม่ไปมีสามีใหม่เป็นชาวต่างชาติก็จะส่งเงินมาให้คอยดูแลลูก
ให้ตากับยายดูแลนะครับแล้วก็จะกลับมาเยี่ยมครอบครัวอยู่เป็นระยะ
แต่ว่าทีนี้หลานก็ไม่รู้จะทำยังไงตากับยายบอกว่าก็เอาไม่อยู่นะครับ
ส่วนทางผู้เสียหายที่ถูกขโมยเงินไปเก้าหมื่นนะครับ
หลังจากจับกลุ่มคนร้ายที่เป็นเด็กอายุสิบขวบกับสิบห้าขวบได้เนี่ยนะครับ
ผู้ปกครองก็รู้เรื่องมาเขาก็มาขอเจรจาชดใช้เงิน
แต่ว่าผู้ปกครองของทั้งสองรายเนี่ยเขาบอกว่าเขามีแค่เจ็ดหมื่น
ทางผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของเงินเก้าหมื่นก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
ก็สองหมื่นก็ถือว่าก็ทำบุญทำทานกันแล้วกัน
ส่วนที่เหลือก็ให้เป็นเรื่องของตำรวจในเรื่องของคดีความ